เวลาที่เรานำเสนอข่าวเหตุทำร้ายร่างกายกันบนท้องถนน
หรือว่าหัวร้อนกันบนท้องถนนนะครับ
แล้วก็หลายคนก็บอกว่าโอ้เหตุแบบนี้ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลย

แต่ว่าเรื่องของการเผยแพร่เนี่ยบางทีก็จะเตือนนะครับ
ว่าให้คนที่ใช้รถใช้ถนนใช้ร่วมกัน
อย่าเพิ่งหัวร้อนใจเย็นกันหน่อยมีอะไรให้อภัยกันนะครับ
เดี๋ยวจะเหมือนคลิปนี้คือยังไม่รู้ต้นสายปลายเหตุนะ
ว่าเกิดมาจากอะไรแต่ว่าคนขับรถเนี่ย
เขามาทำร้ายร่างกายกันไปดูคลิปนะครับ
ค่ะ ถ่ายไว้ดิ อุ้ยต่อยต่อยต่อยอุ้ยต่อยทำไมอะ แจ้งตำรวจดิ อุ้ยพี่พี่พี่สาวแตกพี่สาวแตกพี่สาวแตกหมดเลยพี่สาว อุ้ยตาแตกหมดเลยพี่สาว

เนี่ยเธอตรงนี้ตรงไหนอะมาแจ้งเขาหน่อย
แยกตมซอย แยกตมซอยซอยประกันสังคมค่ะ มีมีเหตุเกิด เอ่อต่อยกันค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะคนร้ายกำลังหนีแล้วค่ะ
ทะเบียนกทหนึ่งห้าหนึ่งสี่ดีแม็กสีดำ

แล้วก็ตามที่คนในคลิปเขาถ่ายไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็แจ้งความให้กับตำรวจทราบนะครับว่า
เป็นกลุ่มชะกันชายชะกันมากระหน่ำชก
คนขับรถเก๋งคัมมี่สีดำนะครับ
เรื่องต้นนะครับเรื่องนี้มีเบาะแสเพียงแค่
เห็นนี่แหละครับรถคันที่ก่อเหตุ

แล้วก็รู้หมายเลขทะเบียนของรถคันที่ก่อเหตุ
กไก่ททหนึ่งห้าหนึ่งสี่ ปทุมธานี

ทีมข่าวของเราเดี๋ยวก็กำลังลงพื้นที่ไปติดตามนะครับ